วันเสาร์ที่ผ่านมาผู้ชายคนหนึ่งนะคะหายตัวไปค่ะ
หายตัวไปเข้าไปในป่าในพื้นที่อำเภอลานสกาจังหวัด
ขออภัยนะคะในอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
พอหายเข้าไปญาติพี่น้องกลัวนะคะไม่ทราบว่าชะตากรรมเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้และพื้นที่นั้นมีช้างเยอะ
บอกแบบนี้นะคะกลัวช้างจะทำร้าย
เอาล่าสุดค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหา
เจอตัวแล้วนะคะแล้วไปโผล่นู่น
อำเภอลานศักดิ์ค่ะข้ามไปอีกอำเภอเขาบอกว่าเดินข้ามเขา
ไปสามลูกตัวเขาเองบอกนะคะแต่สภาพเนี่ยอิดโรยมากค่ะ
พร้อมด้วยชาวบ้านกว่าห้าสิบคนค่ะ
ลงพื้นที่จุดนี้เป็นชายป่าข้างวัดป่าเขามโนรา
ตำบลทองหลางอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เข้าไปค้นหาตัวในเดชรัตนวัน
หายตัวไปเข้าไปในป่าหลังจากที่ขับรถไถนาไปจอดตรงชายป่า
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาหน่อไม้
หายตัวไปเลยค่ะหลังจากวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ญาติพี่น้องก็เกรงนะคะว่าจะถูกช้างป่าทำร้าย
ล่าสุดมีชาวบ้านไปเจอตัวในเดชแล้ว
สภาพอิดโรยเนี่ยค่ะเสื้อดำคนนี้เสื้อดำแขนยาวเนี่ย
เดินออกมาจากป่าเองมาขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
บอกพาผมกลับบ้านที
จุดที่ไปเจอตัวในเดชอยู่ในพื้นที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์
ตำบลป่าอ้ออำเภอลานศักดิ์คือข้ามอำเภอไปเลยค่ะ
ห่างจากจุดที่หายไปยี่สิบกิโลเมตร
พอพูดคุยได้นะคะให้น้ำดื่มให้อาหาร
พูดคุยได้ก็ถามแหละเหตุการณ์มันเป็นยังไงมายังไงในเดช
เล่าแบบนี้นะคะบอกว่าเข้าป่าไปหาหน่อไม้ตามปกติ
แต่ระหว่างที่เดินเดินอยู่จู่มันหลงป่า
ซ้ายมองขวาอ้าวทำไมมันไม่เหมือนเดิมไปแล้วอะ
ลงทิศ ทางที่เคยจำได้ก็จำไม่ได้
ตัดสินใจค่ะไหนตัวเองก็เคยเดินป่านะ
เดินไปเรื่อยแล้วกันเดินไปเดินไป
บอกว่าข้ามเขาไปสามลูกผ่านดงช้างด้วย
แล้วเมื่อคืนอยู่บนยอดเขาค่ะ
ลูกสุดท้ายก็เลยนอนอยู่ตรงนั้นแหละ
ตื่นเช้าขึ้นมาตัดสินใจเดินต่อไปอีก
เดินไปเรื่อยจนเห็นหลังคาบ้านคน
ความหวังมาค่ะแสงสว่างเห็นแล้ว
เดินต่อไปจนถึงหมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์

ขอร้องให้พากลับมาส่งที่บ้านพักในอำเภอห้วยคดนะคะ
ญาติเห็นดีใจค่ะพี่น้องดีใจเพื่อนบ้านดีใจเจ้าหน้าที่ดีใจ
แต่ว่าสภาพก็อิดโรยต้องนำตัวไปตรวจเพิ่มเติมนะคะที่โรงพยาบาลก่อนค่ะ